คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมมีอุบัติเหตุนะคะ
คุณผู้ชมลองดูภาพสี่คันรวดนะคะเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน
แต่นี่ค่ะตามลูกศรสีเหลืองเป็นรถของพี่ชายแม่น้ำหนึ่ง
แล้วแม่น้ำหนึ่งก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล ครับ
และแม่น้ำหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยรถพี่ชาย เหตุการณ์เนี้ยมันทำให้คนในครอบครัวเนี่ยบาดเจ็บห้าคนนะ
หลานพี่ชายพี่สาวพี่สะพ้ายแอดมิตรอยู่โรงพยาบาล
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะการไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเนี่ยคุณต้องระวังให้มากนะ
มีคนไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ที่แม่น้ำหนึ่งโพสต์เอาไว้
ถามว่าตายไหม เออตายไหมแล้วมีเครื่องหมายคำถาม อันนี้ถามเหรอ
แม่น้ำหนึ่งบอกว่าโอ้โหคอมเมนต์คนนี่มันบ่งบอกถึงนิสัยนะ
มาถามว่าตายไหมนี่มันอุบัติเหตุนะ
ถ้าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณบ้างอะคุณจะรู้สึกยังไง ครับ
แล้วก็มีการโพสต์เป็นข้อความยาวเลยนะคะบอกว่า
เหตุการณ์นี้คนในครอบครัวเธอห้าคนเนี่ยแอดมิตรเข้าโรงพยาบาล
ทุกคนขวัญเสียกันหมดแต่การที่คุณมาคอมเมนต์ว่าตายไหมเนี่ย
ขอโทษนะแม่น้ำหนึ่งบอกว่าคุณเกลียดเราได้
แต่ครอบครัวและทีมงานเราไม่เกี่ยวนะ
อย่ามาว่าครอบครัวเราได้ไหมต้องแยกแยะด้วยนะคะ
ก็มีการต่อว่าเยอะเลยค่ะแม่น้ำหนึ่งโพสต์ต่อว่า
ก็บอกว่าขอโทษนะไม่มีใครตายจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
นี่ค่ะมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเวลาที่เราจะไปแสดงความคิดเห็นอะไร
ต้องระวังจริงนะนี่เป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ
มันเป็นอุบัติเหตุมันคือความสูญเสียที่คนในครอบครัวเราเจ็บ
หรืออาจจะเป็นห่วงจริงแต่ว่าอาจจะใช้คำคำถามที่แม่ดูผิดไปหน่อยใช่ไหม
ไม่ควรแหละ ใช่ อาจจะถามอะไรเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า